ขอแต่งชุดทงชุดไทยแบบเต็มยดเลยนะคะเพราะว่าอยากจะร่วมซึมซับพิธีสงฆ์ก่อน
พิธีวิวานั่นเองค่ะก็เลยขอใส่ชุดไทยพาครอบครัวแล้วก็ว่าที่เจ้าบ่าวพี่ณอิทธิกรนะคะไปร่วมทำบุญตักบาตรกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะที่วัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารนั่นเองนะคะ
นาตาลีบอกว่าขอบคุณคุณแม่ที่เคยพาทำบุญตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะเป็นการปลูกฝังให้เธอเนี่ยรักการทำบุญเข้าวัดเข้าวาและช่วงสมัยเรียนที่โรงเรียนเบญจมราชาลัยเนี่ยเธอเองก็ได้เรียนวิชาพระพุทธศาสนาที่วัดแห่งนี้ด้วยค่ะ
พอโตมาก็เลยอยากจะมาทำบุญที่นี่ให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตก่อนเข้าพิธีวิวาอย่างเรียบง่ายนั่นเองนะคะ
งานของเธอจะจัดขึ้นวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่จะถึงนี้แล้วค่ะ
เอาเป็นว่าบันเทิงไทยรัฐของเราก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้แล้วก็ขอแสดงความยินดีในวันสำคัญของนาตาลีกับพี่ณอิทธิกรด้วยนะคะ
คุณดูสิออร่าว่าที่เจ้าสาวมันสวยเนาะเธอเป็นคนที่หน้าอิ่มแล้วก็หน้าสวยผิวพันธ์ดีมากๆเลยนะคะร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ